นอกเหนือจากกีฬาที่เราพูดถึงกันไปแล้วนะครับโอลิมปิกก็ถือว่าสำคัญมากนะครับ
ใกล้จะเริ่มต้นแล้วชุดการแข่งขันของนักกีฬานะครับ
แกรนสปอร์ตเขามีการเปิดตัวมาก็มีคอนเซ็ปต์นะครับ
ใช้มาลัยนะครับเป็นแรงบันดาลใจในการผลิตชุดครั้งนี้ครับ
เมื่อวานนะครับมีการ ส่งมอบชุดนะครับให้กับนักกีฬาใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกเกม
โดยนายชัยนิมากรประธานอำนวยการบริษัทแกนสปอร์ตกรุ๊ปจำกัด
ก็มอบชุดให้กับนักกีฬาไทยนะครับที่จะใช้ในการแข่งขันที่ริโอเกม
ที่บราซิลให้กับทางพลตรีจารึกอารีราชการันรองประธานและก็
ให้กับนักกีฬาอีกทีหนึ่งนะครับโดยมีสี่นักชกไทยอย่างวิชัยมาสุก
โอลิมปิกแล้วรวมถึงสุธิยาจิลเฉลิมมิตรนักยิงเป้าบิน
มือหนึ่งของโลกคอนเซ็ปต์ก็คือใช้มาลัยคุณชนะ
เขาบอกเป็นแรงบันดาลใจถือเป็นศิลปะแล้วก็
สัญลักษณ์แห่งความยินดีเพื่อเชิดชูเกียรติให้กับนักกีฬาไทยในโอลิมปิกครับ
ปีนี้เนี่ยเราเลือกมาลัยเพราะว่าเราคิดถึงตอนที่เราไปส่งนักกีฬาส่งกำลังใจส่งแรงเชียร์ไปถึงที่
บราซิลเนี่ยเนื่องจากมีไม่กี่คนที่สามารถเดินทางไปถึงตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นเราอยากจะรวบรวมกำลังใจของประชาชนประเทศไทย หกเจ็ดสิบ ล้านคนนั้นเป็นเหมือนเปรียบเสมือนมาส่งนักกีฬา